ที่มาติดตามสถานการณ์ตั้งแต่เช้านะครับ
เท่าที่ทราบขณะนี้คือพนักงานสอบสวน
ได้ก่อนนะครับอย่างเดียวก็คือเขาคงมีความเครียดในหลาย ๆ เรื่องนะครับแล้วก็
อาจจะไม่มีทางออกแล้วก็คิดว่าการที่ยิงลักษณะแบบนี้ก็อาจจะทำให้
เป็นหนึ่งแนวทางในการที่จะระบายความเครียดไปได้นะครับในส่วนอื่น
คงต้องรอให้พนักงานสอบสวนร่วมกับเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็ในส่วนอื่น
สืบสวนนั้นได้ดำเนินการในส่วนเกี่ยวข้องก่อนที่จะตอบได้นะครับ
ก็ฝากขอบคุณสื่อด้วยนะครับเมื่อเช้านี้ผมได้ทำข้อความสั้นๆหรือ
ข้อความออกไปว่าจริงๆแล้วสถานการณ์นั้นเราสามารถควบคุมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็มันไม่ใช่เป็นการกราดยิงแต่อย่างใดนะครับก็ถือว่าพี่น้องสื่อมวลชนนั้นได้ให้ความร่วมมือในการที่จะนำเสนอสื่อในทางที่ถูกต้องนะครับ
ทำให้ไม่ไม่เกิดความโกลาหลนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เองก็มีการไปลือกันว่าเป็นเหตุกราดยิงนะครับ
ทำให้พี่น้องประชาชนที่พักอาศัยอยู่บริเวณนี้เองนะครับหรือผู้ที่ สดับรับฟังข่าวอยู่ก็เกิดความไม่สบายใจอยู่ครับ
เราก็ดูอยู่นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลาไล่เรียงกันนะครับ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมานั้นเกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ
แล้วเมื่อเช้าก็เกิดขึ้น ทราบว่ามีการยิงนะครับเมื่อเวลาประมาณสักตีสี่กว่า
แล้วเสียงก็เงียบไปนะครับหลังจากนั้นก็เท่าที่ทุกคนได้ทราบ